ขณะที่ทีมเมืองทองนะคะก็เตรียมที่จะเดินทางไปที่ประเทศญี่ปุ่น
ให้เข้ากับสภาพอากาศที่หนาวเย็นที่ญี่ปุ่นค่ะ
ตอนนี้ก็อยู่ประมาณ ศูนย์ถึงหก องศาเซลเซียส
ก่อนที่วันนี้ก็จะลงฝึกซ้อมเป็นครั้งแรกเลย